คุณผู้ชมวันนี้สามสิบกันยายนแล้วใช่ไหม

ขายสินค้าการเกษตรค่ะริมถนนร้อยเอ็ดกาลสิน
บ้านเลขที่สามหนึ่งสองหมู่สิบตำบลเหนือเมืองอำเภอร้อยเอ็ด
ไปทำไมอะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณสมเกียจนะคะ
จุดดังกล่าวเนี่ยมีการประดิษฐานรูปปั้นพญานาคขนาดนี่
เมตรสูงหนึ่งจุดสองเมตรค่ะ
แล้วก็มีการมีมะพร้าวน้ำหอมหน่อที่โผล่ขึ้นมา

คือเนี่ยเขามีพญานาคแบบนี้
แล้วหน่อที่โผล่ออกมาที่บริเวณมะพร้าวน้ำหอม

เช่นเดียวกับต้นอินทภารำอีกสี่ต้นนะคะ
ที่มีการแทงยอดออกมาเป็นรูปคล้ายกับพญานาคเช่นเดียวกัน
คุณสมเกียจก็เลยบอกว่าตอนแรกไม่เชื่อนะ

แต่หลังจากที่มีคนงานหลายคนฝันเห็นพญานาค
เอาล่ะ คุณสมเกียจก็เลยบอกว่าเริ่มเชื่อแล้ว
ก่อนที่ตัวคุณสมเกียจกับลูกสาว
จะไปเจอมะพร้าวน้ำหอมกับอินทภารำ

ก็เลยทำให้เชื่อว่าพญานาคนี่แหละมีจริง

ก็รู้สึกว่าค้าขายดีขึ้นตามลำดับนะ

คือก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไปนะคะ
ว่าต้นสตือศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ซึ่งตรงนั้นมีสารเจ้าแม่พวงทอง
สารเจ้าพ่อพวงมาลัยอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
ต้นสตือหักโค้นลงมา
เจ้าหน้าที่คนงานตัดกิ่งตัดลำต้น
ออกเสร็จเรียบร้อยค่ะวางท่อนไม้สตือไว้ตรงจุดนั้น
หลังจากนั้นก่อนที่จะเคลื่อนย้ายนะมีชาวบ้านค่ะเข้าไปถ่ายภาพ
ต้นสตือที่มันเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนวางไว้เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเข้าไปถ่ายภาพเขาบอกว่า มันเป็นภาพที่ถ่ายออกมาแล้วคล้ายหน้าตาคนแก่
เขาบอกเหมือนไม่เห็นไหมคะ เนี่ยบอกเห็นเป็นหน้าคนแก่ ไหนล่ะ
เชื่อว่าเป็นหน้าของเจ้าพ่อพวงมาลัย เออมันก็มีจมูกพุ่งออกมามีตาด้วยเนาะ
หลายคนก็เข้าไปดูของจริงที่ที่หน้าศาลว่าคล้ายหน้าคนแก่จริงหรือเปล่านะคะ
เอานางโกสุมศรีไทยอ่อนค่ะบ้านอยู่แถวนั้นแหละ
พอไปดูโอ้โหร้องไห้โฮออกมาเลย
เชื่อว่าเจ้าพ่ออยากอยู่ที่เดิม

เขาตัดแล้วก็ต้องเอาไปไว้ที่อื่นใช่ไหมคะ
คุณโกสุมบอกเจ้าพ่ออยากอยู่ที่เดิม
ไม่อยากให้ใครเอาท่อนไม้ออกไป
ต้นสตืออายุกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เคารพสัทธา
และบอกที่ผ่านมาในช่วงค่ำช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะคะ
จะมีชาวบ้านเห็นชายแก่ชุดขาว
นั่งเล่นอยู่บนกิ่งสตือเป็นประจำเลย

ใบหน้าเมื่อกี้เหมือนเลขอาราบิกเลขหนึ่งเหมือนกันเนอะ

ไปต่อที่ศาลปู่ทองมา
บ้านหนองบัวบานหมู่ห้าตำบล สุมเศร้าอำเภอเพ็ญที่อุดร
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอพรโชคลาภจากพ่อปู่

ตั้งแต่บรรพบุรุษสืบทอดกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
ที่บริเวณหน้าศาลจะมีรูปปั้นของพ่อปู่ทองมาและรูปปั้นพญานาคอันนี้
ชาวบ้านบางคนก็ไปส่องหาอะไรต่างเด็ดตามต้นไม้ตามตรงหน้าศาลพ่อปู่
ก็ไปเจอรูปคล้ายใบหน้าคนเหมือนกันนะ
ที่ไปห่มขาวแขนลูกประคำด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมดูเออถ้าจะมองอย่างนั้นก็เป็นไปได้
ถ้าเกิดจะมองเป็นคนห่มขาวมีที่คอมีลูกประคำ
มันก็จินตนาการได้เหมือนกันมันก็คล้าย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนที่ไปดูเขาก็แห่ไปถ่ายภาพ
ดูอันนี้เขาก็เขียนเอาไว้ให้เลยว่าตรงนี้มันคืออะไร
เขียนใส่กระดาษไว้ให้สดิบซะดีเลยเออไม่ต้องไม่ต้องเพ่งแล้ว จบเนาะ
ไปกันที่จังหวัดสุราธานีนะคะคุณผู้ชมนี่แปลกมากเลย

ทำไมมะพร้าวออกเป็นต้นมะละกอ

เจ้าของคือคุณรุ่งรัฐเกิดสมบัติอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลทุ่งอำเภอชายา
มะละกอต้นนี้งอกในลูกมะพร้าวบริเวณใต้ต้นมะขามข้างบ้าน

ซึ่งสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านที่แห่ไปดูเป็นจำนวนมากนะคะ
แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องขอกันไง ของแปลกแบบนี้ก็ต้องขอ
มะละกอลูกนี้อายุประมาณเดือนกว่างอกโผล่ออกมาจากส่วนท้ายของลูกมะพร้าว
ที่แห้งตายอยู่บนดินคุณแปลกไหม เออ
ลูกมะพร้าวแห้งตายอยู่บนดินงอกออกมาเป็นต้นมะละกอ
แต่กิ่งก้านใบรอบต้นจำนวนเนี่ยสิบเอ็ดก้าน
แล้วก้านแต่ละก้านเนี่ยใบเขียวสมบูรณ์จำนวนเก้าก้านใบ
และก้านใบสีเหลืองจำนวนสองก้านใบแยกนะ
เห็นไหมก้านใบสีเหลืองสองก้านใบสีเขียวเก้า
นั่นแหละชาวบ้านบอกว่าเอาละอยากกระนั้นเลยซะหน่อย
เออมะละกอไปออกจากลูกมะพร้าวใต้ต้นมะขามเออสามมะเลย